คลอดฉุกเฉินซึ่งตำรวจจราจรตามโครงการพระราชดำริได้โชว์ฝีมือ
ช่วยนางดารารัฐทองอินหญิงท้องแก่คลอดรถบนแท็กซี่นั้นเป็นอย่างไร
ไปดูบรรยากาศในช่วงของการคลอดกันก่อนเลยฮะ
โอ้โหเป็นภาพวินาทีและเสียงของชีวิตใหม่ ขนลุก

ขณะที่ดาบตำรวจกฤษณะเพชรน้อยผู้บังคับหมู่งานสองกองกำกับการหกกองบังคับการตำรวจจราจร
หรือว่าจราจรโครงการพระราชดำริ

นางดารารัฐทองอินหญิงท้องแก่

ทะเบียนมมชชิงห้าหกสี่กรุงเทพมหานคร
ขึ้นมาบนทางด่วนบางนาขาเข้า
เพื่อที่จะไปคลอดบุตรที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
แต่ว่าระหว่างทางรถติดอยู่บนทางด่วนนะคุณ
นางดารารัฐเกิดอาการน้ำเดินใกล้คลอด

แต่มีสติก็ยังโทรศัพท์ไปขอความช่วยเหลือ

ตำรวจกฤษณะพร้อมเพื่อนตำรวจจึงรีบเดินทางไปช่วยเหลือ แต่ขณะที่ตำรวจกำลังเร่งขับรถสายตรวจจราจร
นำรถแท็กซี่ที่นางดารารัฐโดยสาร
จะให้ไปส่งที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
ปรากฏว่านางดารารัฐได้คลอดทารกเพศชายออกมาระหว่างทาง
ดาบตำรวจกฤษณะจึงหยุดรถบนทางด่วนทันที
พร้อมกับนำอุปกรณ์ช่วยเหลือทำคลอดฉุกเฉินเข้าช่วยเหลือ
จนทำให้นางดารารัฐแล้วก็ทารกเพศชายเนี่ย
ได้ออกมาส่งเสียงแรกของการถือกำเนิด

ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ
ดาบตำรวจกิจสนะบอกว่ารู้สึกภูมิใจที่สามารถช่วยเหลือให้แม่

ซึ่งที่ผ่านมานะครับตำรวจโครงการพระราชดำริ
ได้ช่วยทำคลอดในลักษณะนี้มาแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คน
ซึ่งทุกครั้งที่ช่วยเหลือทารกและมารดาก็ปลอดภัยทุกราย
เพราะว่าถือว่าตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่เนี่ย
การอบรมในการช่วยเหลือทำคลอดฉุกเฉินมาเป็นอย่างดี

ส่วนใหญ่มักจะเกิดขึ้นบนท้องถนนและทุกทีมักจะรถติดทุกที
เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณแม่กำลังเดินทางไปโรงพยาบาล
แล้วก็แน่นอนเจอปัญหาการจราจรที่ติดขัด

คราวก่อนเราก็นำเสนอไป
ใช่ค่ะเป็นการเปิดทาง
ตำรวจจราจรหลายนายช่วยกันเปิดทางให้กับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ
ให้ไปโรงพยาบาลได้อย่างทันท่วงที
ใช่ครับแล้วก็ทางตำรวจโครงการพระราชดำริเนี่ย
เขาจะพยายามที่เปิดทางเพื่อให้ไปถึงโรงพยาบาลก่อน
ถ้าไม่กระทันหันจริงจะไม่ทำคลอดบนรถแบบนี้

เพราะว่าคลอดบนรถก็เลยต้องเอาอุปกรณ์ออกมาช่วยเหลือก่อน